เขาไปเล่นน้ำที่แหลมแม่พิมพ์
ก็จับมือกันเป็นแถวหน้ากระดานแบบนี้สามคน
นี้เลย ใช่แต่ปรากฏว่าโดนคลื่นใหญ่อะค่ะ
มันโถมมาแล้วมันก็ซัดมา
ทำให้มือที่จับหลุดออก
แล้วเด็กคนนึงจมน้ำเสียชีวิตนะคะ

นี่เป็นคุณแม่แล้วก็เป็นญาติของน้องหญิงนะคะ

เป็นเด็กชาวกัมพูชาอายุ สิบสอง ปีค่ะ
แล้วนักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์แกลงเนี่ย
พยายามค้นหาร่างของน้องหญิงอย่างสุดความสามารถเลย

เพราะว่าคลื่นใต้น้ำมันพัดแรงมาก

ทีนี้ทั้งแม่แล้วก็ญาติของน้องหญิงเนี่ยนะคะ
ต้องจุดทูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทะเลเจ้าสมุทร
ในที่สุดเจอร่างของน้องหญิง

แล้วหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวต่างชาติที่เห็นเหตุการณ์นะ
วิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็ปั๊มหัวใจใหญ่เลย
แต่ไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าน้องจมน้ำนานเกินไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานค่ะ
ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
น้องที่เขาไปเล่นน้ำด้วยกันเนี่ย
มี สาม คน มีอายุ สิบ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม
น้องหญิงคนเสียชีวิตเนี่ยคือสิบสองปีนะคะ
แต่มีเด็กที่รอดชีวิตสองคนคือสิบกับสิบสามปี

เล่าให้กับนักข่าวฟังยังตกใจอยู่เลยค่ะ

น้ำมันก็ซับ
มันก็ไปถึงที่ลึกๆค่ะ จับมือกันสามคน แล้วก็ปล่อยมือกันไปเลยค่ะ แล้วหนูก็จับเขามาก็ไม่ได้ค่ะ แล้วมันก็จมไปเลยค่ะหนูก็หนีมาก่อนค่ะ ทำไมอะ แล้วเขาร้องให้ช่วยไหม เขาไม่ได้ร้องค่ะ แต่พี่เขาร้องค่ะ บอกให้หนูไปช่วยค่ะ เลยหนูก็ไปวิ่งให้บอก เขาร้องว่าไงอะ
นี่คือเด็ก สิบสาม ปีที่รอดชีวิตเป็นเด็กที่โตที่สุดนะคะ
จากสามคนทีนี้จากการสอบสวนก็รู้ว่า
ครอบครัวของเด็กทำงานอยู่ที่โรงงานไม้ยาง
แล้วเมื่อวานนี้ก็มาเที่ยวที่แหลมแม่พิมพ์ที่ระยองค่ะ
มากันกับครอบครัวกับเพื่อนยี่สิบกว่าคน
นี่เราทำภาพจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเด็กสามคนมีน้องฝนอายุสิบสามปีที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
น้องหญิงอายุสิบสองปีผู้ตาย
และน้องเมษาอายุสิบปีก็จับมือกัน
ชวนกันไปเล่นน้ำทะเลเรียงแถวหน้ากระดานแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเสื้อสีเหลืองน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคือน้องหญิงตรงกลางเลยนะ
อยู่ตรงกลางแล้วเขาเดินล้ำ คือเดินนำไปก่อนมากกว่าสองคนนิดหน่อย
ทีนี้พอเดินลงไปเรื่อยน้ำก็ประมาณเอวคลื่นนะคะมันมาคุณผู้ชม
เป็นคลื่นขนาดใหญ่ซัดโถมใส่เด็กทั้งสามคน
มือที่จับกันอยู่มันหลุดออก
แล้วน้องหญิงคนเสื้อสีเหลืองในในภาพจำลองเนี่ยค่ะจมน้ำเลยนะ
ส่วนอีกสองคนก็โดนน้ำซัดไปคนละทิศคนละทาง
แต่ก็สามารถช่วยทั้งสองคนคือน้องฝนกับน้องเมษาเนี่ยกลับเข้าฝั่งได้
แต่น้องหญิงจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายกเทศมนตรีบอกว่าตอนสายๆเนี่ยทะเลยังสงบอยู่เลย
แล้วมีคนมาเที่ยวเยอะแต่ช่วงเที่ยงปั๊บ
มันเกิดคลื่นใต้น้ำค่ะโถมใส่ชายหาด
นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ระวังตัวก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้น
หลังจากนั้นก็ต้องเอาทงแดงมาปักนะคะ
ประกาศห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดจนกว่าคลื่นจะสงบ
คือช่วงประมาณห้าโมงเย็นหลังจากนั้นก็เอาทงแดงออก
แล้วนักท่องเที่ยวก็เล่นน้ำได้ตามปกตินี่คือธงแดงที่ปักไว้นะคะ
ส่วนนายทรงสิทธิ์ชาญดีพนักงานศูนย์ป้องกันสาธารณภัย
เทศบาลตำบลสุนทรผู้บอกว่าปีนี้ที่แหลมแม่พิมพ์เนี่ย
เกิดเหตุเป็นรายที่สองแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้เกือบทุกปีเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์
ต้องมีการสังเวยวิญญาณตัวตายตัวแทนแบบนี้

ดังนั้นถ้าเกิดจะไปเที่ยวทะเลช่วงปีใหม่แบบนี้
บางทีคลื่นลมเราก็พยากรไม่ได้